เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพังงาก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามตามมาค่ะ
เกี่ยวกับประเด็นการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ทั่วประเทศเลยนะคะ
ขบวนการในการที่จะเปลี่ยนใบสคหนึ่ง
ให้กลายมาเป็นโฉนดที่ดินที่ถูกต้องนะ
มีขบวนการในการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง

สคหนึ่งหรือแบบแจ้งการครอบครองที่ดิน
เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกให้กับประชาชน

จะมีผลบังคับใช้ในปี สองพัน
ใบสคหนึ่งจะระบุข้อมูลที่ไม่มีรายละเอียดมากนัก
เช่นขนาดความกว้างยาวของพื้นที่

ทั้งเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตก

เช่นป่า ภูเขา หรือที่นาของบุคคลอื่น

ผู้ที่ถือครองสคหนึ่งส่วนใหญ่

หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์อย่างนสสาม
ที่จะทำให้มีสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินมากขึ้น
โดยเฉพาะการซื้อขายอย่างถูกกฎหมาย
และกระบวนการบินบวมบิดของใบสคหนึ่ง

สคบินคือการโยกย้ายตำแหน่งที่ตั้งการถือครองที่ดินเดิม
ให้ย้ายไปอยู่ในผืนดินทำเลทอง

นั่นหมายถึงมูลค่าที่ดินที่มีมากขึ้นจากเดิมหลายเท่าตัว
สคบวม คือการขยายพื้นที่การครอบครองที่ดินให้มากกว่าเดิม
เช่นชาวบ้านอาจถือครองที่ดินตามสคหนึ่งเพียงแค่สามไร่

ก็ทำให้การถือครองที่ดินผืนนั้นเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
ส่วนสคบิดคือการนำสคหนึ่งที่เคยผ่านกระบวนการออกโฉนดที่ดินแล้ว
นำกลับมายื่นคำขอโฉนดที่ดินในพื้นที่อื่นซ้ำ
ซึ่งถือเป็นการสวมรอยหรือแอบอ้างโดยมิชอบ
การตรวจสอบในเชิงลึกจะพบว่า
กระบวนการบินบวมบิดของสคหนึ่งล้วนแต่เป็นการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
และประชาชนธรรมดาก็ไม่สามารถปลอมแปลงเอกสารได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน
โดยขั้นตอนการแปรสภาพสคหนึ่งไปสู่เอกสารสิทธิ์ชนิดอื่น
จะเริ่มต้นด้วยการยื่นคำขอต่อกรมที่ดินเพื่อเริ่มกระบวนการสืบสภาพพื้นที่
ลำดับแรกเจ้าหน้าที่รังวัดจะต้องลงพื้นที่ดูสภาพความเป็นจริง
สำรวจข้อเท็จจริงจากภาพถ่ายทางอากาศหรือคุยกับคนในพื้นที่
เพื่อยืนยันว่าที่ดินที่ยื่นคำร้องมีการทำประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
จากการรังวัดที่ดินข้อมูลการตรวจสอบทั้งหมดจะถูกส่งต่อให้เจ้าพนักงานที่ดิน
ที่มีอำนาจในการออกเอกสารสิทธิ์
โดยโฉนดที่ดินเป็นหน้าที่ของสำนักงานที่ดินจังหวัด
และส่วนนสสองหรือนสสามเป็นหน้าที่การรับรองของนายอำเภอ
และสุดท้ายการออกเอกสารสิทธิ์จะถูกรับรองตามกฎหมายโดยผู้ว่า
ราชการจังหวัดเป็นผู้ลงนามรับทราบ
ภายใต้กระบวนการออกเอกสารสิทธิ์จากสคหนึ่งถึงที่ดินทำเลทอง
จึงผ่านมือผู้เกี่ยวข้องจำนวนหนึ่ง
ซึ่งหลายพื้นที่ปรากฏชัดเจนถึงการมีส่วนเกี่ยวข้องของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
ในขบวนการโกงกินแผ่นดินชาติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน